วันนี้บอกเลยว่าตามสัญญา
เราจะไปคว้าไปควานหาตัวลงตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมแบบโค้งสุดท้ายจริง

แล้วบอกเลยว่าเราไม่ได้ไปล้วงไปควักไปควานมาเอง
มีแขกคนสำคัญคือพี่หม่ำจกมกค่ะเดินทางมาร่วมขึ้นเวที
มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะคะ
แล้วคนแน่นล้นเวทีมากเลยมาติดตามตลกระดับซุปตาอย่างพี่หม่ำ
ย้อนไปนิดนึงคุณผู้ชมก่อนจะขึ้นเวทีนะ
ศิลปินก็ต้องมากราบไหว้รูปพ่อวัยพฤษที่อยู่ด้านหลังกันก่อน
แล้วเมื่อวานคือพิเศษสุดเลย
มีหายจับปิงปองนะที่เคยอยู่ตรงสารา
ที่มีรูปปั้นพ่อวัยพฤษย้ายมาถูกอยู่หลังเวที
ให้มันสะดวกมากขึ้นจะได้ล้วงกันง่ายขึ้น
คนที่จะขึ้นทำการแสดงจะได้จับเสี่ยงโชคกัน
เลขที่พี่หม่ำได้ให้คุณผู้ชมดูพร้อมกันชัดเลย
พี่หม่ำได้เลขอะไรจ๊ะนี่ล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปยกขึ้นมาปุ๊บนะ เลข หก เออต่อ
ต่อเลยพี่ต่อเลยพี่ลุ้นแล้วลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
อีกสักเลขสิพี่มี มีเปล่า ขออีกตัวขออีกตัว เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ สี่ สี่หกห้า มามามา เออ
คุณผู้ชมขานะคะเออนี่แหละค่ะ
เรายังตาดีไปเห็นอะไรเสื้อแก
ใส่เสื้อเลขอะไร เออนั่น สองสี่
นานเจอพี่หม่ำบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอเก็บมาทุกเม็ดเลยคุณผู้ชม
จากพี่หม่ำแล้วค่ะก็ยังมีนักร้องอินดี้แซคชุมแพร
เดินทางมาร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็ไหว้พ่อวัยพฤษหลังเวที
แล้วก็จับตัวเลขพร้อมกับน้องศิลปินจากรายการชุมทางดาวทอง
ได้เลขมาก็คือศูนย์ศูนย์สี่อะสี่มีอีกแล้วเออนะพูดก็พูดคุณผู้ชมเลขสี่มาแรงอยู่เหมือนกัน
แล้วแก๊งเนี่ยเขาบอกว่าความรู้สึกตอนล้วงลงไปในหายนะ
คือมันเหมือนแบบว่าคือไม่ได้แบบจับมาได้ด้วยตัวเอง
เหมือนมีอะไรมายัดเข้าในมือ เขาบอกเขารู้สึกแบบนี้เลย ขนาดนั้น
ราวกับว่าต้องจับเลขนี้เท่านั้นเน้นย้ำกันนิดนึง
คุณผู้ชมค่ะตัวเลขที่เราเล่ามาทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นเรื่องบังเอิญที่เขาล้วงเขาหยิบกันมาได้
เราสัมภาษณ์ตัวแทนดีกว่าสามสมาคมที่มาในวันนั้นนะคะ
ก็คือสมาคมศิลปินตลกสมาคมนักร้องลูกทุ่ง
แล้วก็ตัวแทนจากรายการชุมทางดาวทองทั้งหมดบอกเลยว่าพอขึ้นเวทีนะ
เห็นภาพพี่น้องคนสุพรรณที่แบบคิดถึงพ่อวัยพฤษแบบแน่นขนาดขนาดนี้

ถ้าหากว่าวันนี้พ่อวัยพฤษยังรับรู้ได้
อยากจะให้มีบางอย่างที่อยากจะบอกไปถึงพ่อวัยพฤษกันด้วยค่ะ
ถ้าแกรับรู้ได้ก็บอกว่าเนี่ยวันที่สิบเจ็ดพรุ่งนี้แล้วเนี่ย

ข้อท่ามตัวตรงแค่นั้นแหละ

คุณผู้ชมค่ะไหนพูดถึงเรื่องตัวเลขแล้ว
ก็มีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับแว่นตาที่หุ่นพ่อวัยพฤษใช่ไหม

ก่อนหน้านี้แว่นตาพ่อวัยพฤษเป็นแว่นกันแดดสีดำ

แต่ตอนนี้เปลี่ยนแว่นเป็นเลนส์ใสแล้ว
มันยังไงคือที่มาที่ไปอย่างนี้
ชาวบ้านเขาเคยมาขอโชคลาภใช่ไหม
แล้วบังเอิญว่าโชคดีได้ตามที่ขอพ่อวัยพฤษไว้
ปรากฏว่าคืนนั้นนอนไม่หลับเลย

ใส่สีดำแบบนี้มัน มืดมาแบบนี้เลย เสียงอย่างนี้เลยเหรอ
เขาบอกว่ามองเลขไม่เห็นให้ใส่แว่นดำได้ยังไง

ก็เลยเปลี่ยนเป็นแว่นเลนใสแบบนี้มาโดยตลอด

ก็เลยได้มาแล้วนะสามตัวตรงสองตัวบ้างอะไรบ้างแล้วแต่

กิจกรรมการล้วงไหนี่คือเท่าถือว่าฮิตเหมือนกันนะใช่

ตอนแรกก็อยู่ไกลตอนสุดท้ายมาหน้าเวทีมาหลังเวทีเลย
สะดวกสบายง่ายใกล้
วันนี้รอลุ้นกันสนุกกันทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ